มีเรื่องฮือฮามาเล่าสู่กันฟังบ้างคุณผู้ชมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
เขาโพสต์คลิปคุณชนะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อจาดค่ะ
คือวางอยู่ในตู้ดีแต่มันเคลื่อนที่ได้โดยที่ไม่มีใครมาจับมาแตะมาต้องเลยนะ
ปรากฏว่าเหรียญนี้เป็นที่ต้องการของคนที่เช่าบูชาพระเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันเลยค่ะ
สังเกตให้ดีคุณผู้ชมในวงกลมเหลืองจะเห็นเหมือนเหรียญเป็นองค์พระค่ะ

แล้วฝั่งขวาเนี่ยมันขยับได้
มันขยับนะนี่ดูมันหมุนอะ

ใช่ ขยับไปขยับมาโดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ

หลายคนก็ทึ่งสิฮะแล้วก็คิดว่านี่คือปฏิหารนะคะ
แม้ว่าจะมีการค้นดูในใต้ตู้แล้วมีอะไรหรือไม่ก็ไม่พบอะไรเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคลิปที่เห็นเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันโด่งดัง
แล้วก็เลยทำให้เหรียญหลวงพ่อจาดอดีตเจ้าอาวาสวัดบางกระเบาพระเกจิชื่อดังเนี่ย

ครับนะคะงานนี้แหละคุณผู้ชมบรรยากาศที่วัดบางกระเบาก็เลยคึกคักล่ะค่ะ
เพราะว่ามีผู้คนจากทั่วสารทิศนะคะฟังข่าวนี้แล้ว
อยากจะมาเช่าบูชานะคะแล้วก็มาสั่งจองวัตถุมงคลนี้อย่างมากมายเลยทีเดียว
ดูบรรยากาศสิคุณชิสา คนแน่นนะคะ
คือไม่ใช่แค่มาที่นี่นะบางคนในโทรศัพท์
เขาบอกโทรศัพท์จนเจ้าหน้าที่นี่แบบโอ้โหรับกันไม่หวาดไม่ไหว
ใครจะมาที่นี่มาเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะให้บริการกับประชาชนที่ต้องการเช่าบูชาเหรียญเลย
พูดได้เลยว่าตอนนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาถูกสั่งจองใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้หมดแล้วนะ
ใช่แล้วโดยเฉพาะเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำที่สร้างอภินิหารหมุนเองได้นี่แหละ
เนี่ยคุณผู้ชมซึ่งในราคาสร้างนะคะในจำนวนสร้างเนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ
ราคาเหรียญละ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท

ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่จองไม่ทันจริงเพราะตอนนี้หมดแล้วค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นความเลื่อมใสศรัทธาเฉพาะบุคคลนะคะใครที่ได้บูชาไปครอบครองก็เชื่อว่าคงจะทำให้มีกำลังจิตกำลังใจในการประกอบอาชีพในการดำรงชีวิต
เหมือนมีเครื่องยึดเหนียวจิตใจเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะใครที่ดูแล้วเฉยก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณในการรับชม
แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าฮือฮาจริงมุ่งได้เองอะ เออเป็นไปได้ยังไง